พิเศษนะคะของตำรวจเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ

แซมทอนหงเป็นใครทำไมต้องไปรวบตัวเขา
เขาเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดเข้าออกเข้าออกเข้าออก

และครั้งนี้คือครั้งล่าสุดของเขา
ที่จะต้องเข้าไปนอนคุกอีกสักรอบนะคะ
ระหว่างที่ไปจับกลุ่มตัวเขาก็ยังปฏิเสธปากแข็งนะ
ยาเสพติดไม่ใช่ของเขายาเสพติดไม่ใช่ของเขา
พร้อมเสนอสินบนให้กับตำรวจด้วย

แต่อย่างไรก็ตามตำรวจนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
นายแซมทอนหงนี่เป็นฉายาของเขานะ
แต่ชื่อจริงชื่อวนายวิทยาราชกิจจาอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นเอเย่นยาบ้ารายใหญ่เลยของพื้นที่
แล้วคนที่นั่งอยู่ด้วยผมยาวข้างหน้าเนี่ยนะเป็นแฟนสาวค่ะ
ชื่อว่านางสาวสุธิดาชูสุวรรณ
นายวิทยาครั้งล่าสุดที่ถูกจับกลุ่ม
คือช่วงที่เอารถยนต์ไปซ่อมที่อู่นะคะ

เดินมาไกลแล้วโดนแน่วันนี้
ล้วงเอาห่อยาบ้าที่อยู่ตอนแรกอยู่กับตัวเองนะ
มียาบ้าแล้วก็ยาไอซ์ใส่กระป๋องสีขาว
แล้วก็เอากระป๋องสีขาวไปยัดใส่กระเป๋าสะพายของแฟนสาว
ซึ่งนั่งมาด้วยกันและคบกันเพียงหนึ่งเดือนเองอะ
คือนั่งอยู่ในรอรออยู่ในรถด้วยกันเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจเข้าไปจู่โจมเลย

ค้นในตัวเจอเงินสดสองหมื่นกว่าบาท

และในกระเป๋าสะพายของแฟนสาวเจอยาบ้าค่ะ
สี่สิบเม็ดยาไอซ์หนึ่งห่อ
ถามแฟนชื่อว่านางสาวสุธิดาเนี่ยนะ
เขาให้การว่าในกระเป๋าของเขาที่ตำรวจไปพบยาบ้าในกระป๋องสีขาว
ยาบ้าและยาไอซ์เป็นของนายวิทยานั่นแหละ

แต่นายวิทยาทีนี้ค่ะโอ้โหรักกันมากเลยนะ
บอกว่ายาเสพติดทั้งหมดไม่ใช่ของเขา
เอาอยู่ในรถนั่งกันอยู่สองคนมันจะเป็นของใครล่ะ
แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจน
หลังจากนั้นนำตัวไปตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วง
ควบคุมตัวนายวิทยาพร้อมแฟนสาวและของกลางทั้งหมด
ไปสอบสวนขยายผลต่อค่ะ
ปรากฏว่าระหว่างทาง
นายวิทยาเสนอสินบนให้ตำรวจชุดจับกลุ่มในขณะที่ขึ้นรถ

เสนอให้ตำรวจห้าแสนบาทแลกกับการปล่อยตัว
และขณะที่ญาตินำเงินมาส่งให้ก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหานักเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
โดยนายวิทยาก็ยังคงปากแข็งให้การปฏิเสธนะคะว่า
ไม่ได้ให้สินบนนะเมื่อกี้ที่เสนอไปห้าแสนอะ
ไม่ได้เป็นการให้สินบนแต่หารู้ไหมว่าตำรวจอัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เอาไปอีกเลยค่ะหนึ่งข้อหานะคะ
ทั้งคู่ก็หมายถึงนายวิทยาและแฟนสาวที่ชื่อสุธิดา
ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีแม้จะยังให้การปฏิเสธเลยทั้งสองคน
โดยนายวิทยาประวัติโชคโชนค่ะเข้าออกคุกเป็นสิบสิบครั้ง
แต่ไม่เข็ดหลาบและสิ่งที่เข้าที่ทำให้เขาเข้าไปอยู่ในคุก
ก็คือคดีเดิมเกี่ยวกับยาเสพติด
เขาถือว่าเป็นตัวการเลยนะคะในพื้นที่เพราะว่าเป็นเอเย่นรายใหญ่ค่ะ